ที่นครปฐมค่ะมีคนร้ายนะคะบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองจากร้านทองแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็คนร้ายเนี่ยแต่งตัวอำพลางคล้ายกับชาวนา
แล้วตัวผอมเนี่ยค่ะไปคนเดียวเข้าไปก่อเหตุเนี่ยนะคะ
หลังจากก่อเหตุออกมาจากร้านดันทำกระเป๋าสตางค์ร่วงหน้าร้าน
ทำทองร่วงเอาไว้อีกเส้นหนึ่งก็เชื่อว่าน่าจะจับตัวได้ไม่ยาก
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะช่วงจังหวะที่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไป
จุดสังเกตก็หลายอย่างนะคะทั้งรถจักรยานยนต์
สีเขาโดดเด่นเหมือนกันเนาะสี เขียวๆ นะคะครับ เขียวฮะ
แล้วเรื่องของการแต่งตัวแต่งตัวอำพลางคล้ายกับชาวนา
เข้าไปในร้านแบบนี้ค่ะนี่ภาพในร้านนะคะ
ทำทีเป็นขอดูสร้อยคอทองคำ ทางเจ้าของร้านก็หยิบสร้อยให้เลือกดู ครับ
เหมือนกับลองเลือกลายดูก็แล้วกัน หยิบให้เลือกดูอยู่สามเส้นนะคะเนี่ย
ทำทีเป็นคุยขอดูทองหน่อย พอเจ้าของร้านหยิบทองให้ดู ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะอาศัยจังหวะทำเป็นแกล้งดูอะค่ะ ครับ ครับ
ก็คล้ายกับคนร้ายเหตุการณ์อื่นๆนะเนาะก็จะใช้มุกแบบเนี้ย
ทำทีเป็นดูทองอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยค่ะพอดูทองเสร็จ
ก็คว้าทองแล้วก็วิ่งหนีไป แต่ก็ก่อเหตุแบบค่อนข้างใจเย็นนะคะ
นี่คว้าไปแบบนี้แล้ววิ่งออกไปค่ะ แล้วก็ไปขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้หน้าร้าน
จังหวะที่วิ่งออกไปกระเป๋าสตางค์หล่น ทองหล่นไปเส้นหนึ่ง
นี่จังหวะสะดุด นี่เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมหล่นไปแล้ว แล้วก็ขี่หนีไปแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพบังเลนก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ ก็ต้องดูรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ผู้ชายผอมสูงคล้ำแต่งตัวคล้ายชาวนาแบบนี้
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าโซนิกสีเขียวไม่รู้ทะเบียนนะคะหลบหนีไป
เจ้าของร้านชื่อว่านายเวชยันอายุห้าสิบเจ็ด
บอกว่าก็สังเกตว่าคนร้ายมาจอดรถจักรยานยนต์หน้าร้าน
เดินเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ทำทีขอดูสร้อยคอทองคำ
เขาบอกเลยว่าขอเส้นละสองบาทน้ำหนักสองบาทอย่างนี้

สุดท้ายคนร้ายคว้าไปสอง ตอนวิ่งออกไปทำร่วงไว้เส้นหนึ่ง

สรุปก็คือได้ทองน้ำหนักสองบาทไปหนึ่งเส้น
ก็เลยฝากร้านทองอื่นๆว่าต้องระวัง
คนร้ายก่อเหตุจี่ชิงทองบุกเดี่ยว เข้าไปอะไร แบบนี้บ่อย มากครับ

กากอนามัยก็ถอดแล้วกันก่อนเข้ามาในร้าน
หน้าหน่อยหมวกเหมิกอะไรก็ต้องบังคับให้ถอดนะคะตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุด
ใกล้ใกล้เห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์น่าจะเป็นคันนี้แหละ
มุ่งหน้าไปทางสามแยกบ้านบังเลน ก็ไล่ดูกล้องอะค่ะ
เพื่อหาเบาะแสเพิ่มก็จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ